คุณรู้จักรถฟอร์ดน้ำเงินในตำนานไหมคะ
เขาบอกพฤติกรรมหลายอย่างมากหลายครั้งหลายคราว
เขาบอกใครเป็นคนอรันต้องรู้จักฟอร์ดน้ำเงินดี
พฤติกรรมคือปาดหน้าแซงซ้ายแซงขวาใส่

คือทำทุกอย่างที่ไม่ควรทำบนท้องถนน

อันนี้
ตำนาน นี่ไง

ตามมานาน
เป็นไงแก๋วอะ เออ สุด ยอดเลย แน่นอนแน่นอนลูกพี่ เออ จริง เปล่าได้ยินเสียงบีบแตรยาวมากูรู้เลยเห็นฟอร์ดปุ๊บใช่เขาละ เป็นไงคะ
ก็ตามเสียงภาคในคลิปเลยค่ะ

เห็นฟอร์ดสีน้ำเงินมาปุ๊บอ้าวแน่นอน

นี่แหละค่ะเขาบอกคนอรันเขารู้จักกันดี
สร้างตำนานสร้างวีรกรรมได้ไม่หยุดหย่อน

เนี่ยสร้างจนได้ชื่อตำนานฟอร์ดน้ำเงินมา
เป็นวิรกรรมด้านลบล้วนนะคะ
คนเนี่ยพอเห็นคลิปนี้นะเขาแห่กันเอาคลิปที่เคยเจอ
มาแชร์โพสต์ต่อต่อต่อกันในคอมเมนต์นะคะ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะถ้าคุณอยากเจอฟอร์ดน้ำเงินในตำนาน
คุณต้องไปวิ่งถนนสายอรัญญประเทศวัฒนานครที่สะแก้ว
ขับได้กวนประสาทจริงเขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ
กวนประสาทยังไงบ้างเขาบอกบางคนขับอยู่ดี
ปาดหน้าปาดหน้าเสร็จแล้วก็ขับสายไปสายมา
ขวางถนนไม่ยอมให้แซงแล้วก็ขับซิ่งด้วยความเร็วสูง
บางคนโมโหพยายามจะตามไล่บี้

ซ้ายมุดขวาจนคนอื่นตามไม่ทัน

มุดขวาออกไปแล้วเนี่ยมีคนที่เขาตามทันเหมือนกัน

โอ้โหเกือบชนท้ายนะเป็นเรื่องกันไปอีกนะคะ
ยิ่งถ้าโดนใครบีบแตร่ใส่เนี่ยนะคะ
เหมือนกระตุกเส้นอะไรสักอย่างหนึ่งของคนขับ
เป็นหนักเลยทีนี้เร่งเครื่องปาดหน้าขับสายยั่วโมโห
แล้วสุดท้ายจบด้วยการซิ่งหนีนะคะ

แล้วก็ส่งไปที่เพจสถานีตำรวจภูทรอรัญญประเทศเลยค่ะ

ใครมีคลิปฟอร์ดน้ำเงินในตำนานคนนี้นะ
ส่งให้ตำรวจเลยจะได้รวบรวมเอาผิดให้ได้
ซึ่งตอนนี้เนี่ยผู้กำกับการสพอรัญญประเทศ
สั่งการลงมาแล้วนะคะให้สารวัตรจราจรสพอรัญญประเทศไปตรวจสอบเลย
ฟอร์ดน้ำเงินในตำนานคนนี้เป็นใคร
เบื้องต้นเนี่ยไปไล่ดูจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยมุ่งหน้าไปทางอำเภอวัฒนานครนะคะ
คือขับออกจากอรัญญประเทศผ่านโค้งประปาบ้านด่าน
แล้วก็ไปอำเภอวัฒนานครสั่งชุดสืบอรัญญประเทศตรวจสอบแล้วนะคะ
เพื่อจะเรียกตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
โอ้โหแล้วหลายคลิปมันเป็นช่วงจังหวะฝนตกถนนลื่น
แล้วก็ยังจะสายไปสายมาปาดไปปาดมา
ฝากเจ้าหน้าที่จริงนะคะไม่ควรจะปล่อยให้มีเหตุการณ์หลายคลิปขนาดนี้
แปลว่าทำแล้วทำอีกไม่เข็ดไม่โดนจับสักที
คือมันอันตรายกับคนอื่นที่เขาขับรถ กันแบบสุภาพเรียบร้อยไง ใช่ นะคะคุณผู้ชม